ไม่ใช่เพียงแค่เป็นเครื่องบอกเวลาอย่างเดียวนะครับ
แต่สามารถประมวลการทำงานของร่างกาย
ในการใช้ชีวิตประจำวันรวมทั้งการออกกำลังกายด้วยนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ครับ
กับชีวิตเรียบเร่งในแต่ละวันของคนเมือง
ที่ต้องตื่นแต่เช้าออกนอกบ้านไปทำงาน
กว่าจะเลิกงานกลับถึงบ้านก็มืดค่ำ
จนทำให้เวลาดูแลสุขภาพน้อยลง
ที่นอกจากจะสามารถลิงก์การแจ้งเตือนกับโทรศัพท์มือถือได้แล้ว
ยังได้ใส่ฟังก์ชันเพื่อสุขภาพเข้าไปด้วย
ตั้งแต่จับการวิ่งออกกำลังกาย
อัตราการเต้นของหัวใจ

และจำนวนก้าวของคนใส่ในแต่ละวัน
ว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่
เพื่อสุขภาพของผู้สวมใส่โดยเฉพาะ

การวัดการวิเคราะห์ แล้วก็ภายในหนึ่งสัปดาห์ พร้อมกันนั้นเขายิงเข้าอีเมลได้ทันที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็ต้องใช้การออกกำลังกายเป็นหลักนะครับ ตัวนี้เป็นเพียง ตัวหนึ่งซึ่งสามารถประมวลผล แต่ไม่ได้บอกว่าเขาสามารถควบคุม ทุกอย่างให้เราได้นะครับ เราต้องใส่ใจหนึ่งเองอาหารการกิน แล้วก็สองเองการออกกำลัง

ประจำทุกสัปดาห์เหล่านี้ ยังสามารถใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้ด้วย เพราะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา ก็จะกลายเป็นข้อมูลช่วยประกอบการวินิจฉัยโรคของแพทย์ให้แม่นยำมากขึ้น อีกหนึ่งเทคโนโลยีดีๆ ที่ช่วยเตือนและกระตุ้นให้หันกลับมาใส่ใจดูแลตัวเอง รวมถึงช่วยให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพมากขึ้น พิชชี่ วรันทร สมกิจรุ่งโรจน์ ข่าวไทยรัฐ